ไปดูเทคอนโดเวิลด์กลางปีไฟนัลที่สหรัฐอรับอิมิเรตครับ
ก็ชิงคะแนนสะสมแปดสิบคะแนนในรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัม
ก็จะเอาอันดับหนึ่งถึงหกของโลกมาแข่งขันเท่านั้นนะครับ
ในรอบชิงน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจครับ
แชมป์เก่าแล้วก็แชมป์เทควันโดสี่รายการติดต่อกัน
แพ้ให้กับคิมโซฮุยจากเกาหลีใต้คู่ชิงปีที่แล้วนะครับ
ของเขาก็เก่งเหมือนกันเลยครับตลอดสามยก
พาณิพักษ์นั้นดูจะทำได้ดีกว่าแต่ว่าท้ายยกสามเนี่ยมาทำผิดกฎิกาครับ
ทำให้ถูกตัดคะแนนแพ้ไปแปดต่อสิบครับ
ก็พลาดในการป้องกันแชมป์แล้วก็คว้าแชมป์รายการที่ห้าติดต่อกัน
เสียดายมากนะครับแต่ว่าพาณิพักษ์ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้ต่อไปครับ